มาดูคลิปนี้คือต้องบอกว่าเกือบเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ
รถสองเลนเป็นเลนสวนกัน ยิ่งจะแซงยิ่งต้องระวัง ครับ
แต่มีรถคันหนึ่งชาวเน็ตบอกว่าเป็นรถหรู
ราคารถหลักล้านแต่นิสัยคนขับหลักร้อย
ชาวเน็ตว่าแบบนี้นะคะแซงไม่สนโลก
งไม่สนโลกเลยนะคะเกือบไปคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหม ถ้าไม่หลบนี่คือเต็มเต็มนะ
นั่นสิโอ้โหคือประเด็นอะไรรู้ไหม
ตอนที่จังหวะที่รถหรูคันนั้นจะแซงขึ้นมา
แสดงว่าคุณต้องเห็นแล้วแหละว่าข้างหน้ามีรถ

ฉะนั้นแล้วคุณจะต้องชะลอเพื่อที่จะไม่แซงถูกไหม
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมเนี่ยคือดันทุรังที่จะแซงขึ้นมาเห็นไหม
มันเห็นกันอยู่แล้วเนี่ย ใช่โถรถสิบล้อคันนั้นไม่ได้บังนะ
แล้วพยายามจะแซงขึ้นมาสุดท้ายค่ะ
รถคันที่ติดกล้องเนี่ยเนี่ยคันนี้คันขาวเนี่ยนะคะ ถึงกับว่าต้องเข้าไปให้หลวงพ่อปะพรมน้ำมนต์
ชาวเน็ตบอกว่า ล้างสวย ล้างสวยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เป็นเรื่องเป็นคลิปที่มาเตือนเช้านี้ค่ะ
ขับรถระมัดระวังวันนี้วันนี้หลายคนเดินทางกลับด้วย

คุณเกือบฆ่าผมทั้งครอบครัวแล้วนะ